ของผลชนสูตรคุณแตงโมกันหน่อยนะคะ
มีนักอาชญาวิทยาค่ะก็ออกมาให้รายละเอียดเรื่องผลชนสูตรคุณแตงโมเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นผลชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยที่เราพอจะได้ยินกันไปแล้ว
ผลชนสูตรเบื้องต้นของคุณแตงโมนิดาจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
คุณหมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเนื่องจากจมน้ำ
มีทรายอยู่ในปอดเป็นจำนวนมากอืมคาดว่าเป็นเพราะว่าร่างเนี่ยจมไปถึงพื้นด้านล่างของแม่น้ำครับ
ที่ปากและใบหน้าก็มีทรายอยู่เยอะ ส่วนบาดแผลภายนอกที่พบก็คือที่ต้นขาซ้าย
เป็นแผลยาวหนึ่งฟุตเป็นแผลที่บอกว่าเป็นแผลเหมือนโดนของมีคมฟันนะคะ
ส่วนชุดที่คุณแตงโมสวมใส่เป็นลักษณะบอดี้สูตร
ปัสสาวะอาจจะทำได้ยากสำหรับการโดยสารเรือ
และผลชนสูตรเรื่องแอลกอฮอล์และยาเสพติดจะรู้ผลภายใน สามถึงเจ็ด วัน
อันนี้คือข้อมูลที่ผลชนสูตรอย่างเป็นทางการของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจระบุเอาไว้

เรื่องนี้รองศาสตราจารย์พันธุ์ตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูล
ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต
ออกมาเปิดเผยถึงผลชนะสูตรนี้เนี่ยนะคะเป็นผลชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยบอกว่า
ตอนที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปในแม่น้ำถ้าอ้างอิงจากผลชนะสูตรที่แพทย์ระบุมาเนี่ย
แปลว่าตอนนั้นคุณตังโมยังมีชีวิตอยู่
เพราะปฏิกิริยาของร่างกายคือการพยายามที่จะหายใจ
ก็เลยทำให้ทราบแล้วก็มีน้ำเข้าไปในปอดเป็นจำนวนมาก
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการเสียชีวิตจากบนเรือทรายและน้ำจะไม่สามารถเข้าไปในปอดได้เด็ดขาด ครับ
ส่วนสาเหตุที่ปอดมีทรายเข้าไปด้วยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าบริเวณที่คุณตังโมตกลงไป
ตรงนั้นมันมีทรายปนอยู่กับในน้ำด้วยหรือเปล่า
เพราะพื้นที่แต่ละแห่งของแม่น้ำเจ้าพระยามันจะมีความแตกต่างกันออกไป
นอกจากนี้รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ยังบอกด้วยนะคะว่า
สภาพศพของคุณตังโมที่ดูแล้วยังเหมือนเดิมเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของร่างกายแล้วก็ระยะเวลาที่จมลงไป
รวมถึงอุณหภูมิด้วยก็เลยเป็นข้อแตกต่างกันระหว่างศพแต่ละศพที่จมน้ำเสียชีวิต
มีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าระหว่างที่คุณแตงโมอยู่บนเรือเนี่ย
มันเป็นความประมาทของคนขับเรือหรือมันมีเรื่องอื่นมีอย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วย
ซึ่งอันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะหาคำตอบมาให้กับสังคมให้ได้ค่ะ
เป็นความประมาทของคนขับเรือ หรือว่ามีอย่างอื่น ร่วมเข้ามาด้วย ก็คือพูดง่ายๆเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ใช่อุบัติเหตุ ซึ่งตรงนี้เชื่อว่าตำรวจเองคงกำลังสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ พยานบุคคลทุกคนที่อยู่บนเรือเนี่ยผมเชื่อว่าจะให้คำอธิ
ในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้อย่างดีครับและขณะเดียวกัน พยาน บริเวณตลิ่งหรือเห็นเหตุการณ์ถ้าตำรวจสามารถไปตามหามาได้เนี่ย
จะเป็นประจักษ์พยานที่มีความสำคัญ โดยตรวจร่วมกันกับหลักฐานทางจิตเวช จิตวิทยาศาสตร์นะครับ
คือกรณีว่าจะดูว่าพลัดตกเองหรือเป็นอุบัติเหตุเนี่ยแน่นอนครับ คนขับเรือเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้แล้ว
เหมือนการขับรถไปเนี่ยถึงแม้จะไม่มีไปชนกับรถคันอื่นแต่อยู่ดีคนขับเนี่ยหลับ แล้วมีผู้โดยสารไปนั่งข้างไปด้วยเนี่ย ครับ
รถตกข้างทาง ปรากฏว่าผู้โดยสารที่นั่งไปด้วยเนี่ยข้างๆเสียชีวิต อันเนี้ยคนขับผิดฐานประมาทแน่นอน
การขับเรือลักษณะแบบลักษณะนี้ก็เช่นกัน ถึงแม้จะตกลงไปเอง คนขับเรือก็ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ครับตามกฎหมายครับ
ท่านผู้ชมครับมีการตั้งข้อสังเกตจากชุดกู้ภัยนะฮะ ค่ะ
อย่างคุณชัดชัยกิติชัย เป็นกู้ภัยที่มาร่วมภารกิจในการค้นหาคุณแตงโมด้วย
วันนี้ได้โพสต์ข้อความเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับตามนี้เลยนะฮะ
บอกน้องตกน้ำไม่มีสิทธิ์จะว่ายน้ำไหวเลยนะครับ
เพราะว่าที่ขาเนี่ยโดนใบจักรฟันลึกมากยาวคืบกว่า
น้องน่าจะเกาะเครื่องกลัวตกน้ำ
แต่ขาเนี่ยที่ตกน้ำโดนใบจักรฟันขา
ก็เลยหมดสิทธิ์ในการใช้ขาพยุงตัวเอง
จากความคิดส่วนตัวของคุณชัดชัยบอกว่าส่วนอื่นไม่มีบาดแผลเลยนะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้เลยเสียใจมาก

คุณชัดชัยบอกว่าสภาพชุดใส่ครบไม่ได้ถอดปัสสาวะเลย
ใส่ชุดเกาะอกสวมจากบนลงล่างถอดยากอยู่แล้ว
ต้องมีเหตุอะไรบนเรือทำให้น้องต้องหนี
นี่ฮะคือคุณชัดชัยบอกว่าดูแล้วเนี่ย
น่าจะต้อง เกาะเครื่องลักษณะเกาะท้ายเรือตอนที่ตกลงไป

แต่ถูกใบพัดฟันเข้าไปที่ขา ก็เลยหมดสิทธิ์ในการ
ใช้ขาพยุงตัวเองอยู่ในน้ำโอ้โห นี่มันเกิดอะไรอันนี้คุณชาติชายเขาโพสต์เอาไว้นะเขาบอกว่าแค่สงสัยนะ
แต่ก็สงสารน้องเรื่องคดีต้องฝากทางตำรวจในการคลี่คลาย
เรื่องบาดแผลที่พบบนร่างของคุณแตงโมนะครับ
โลกโซเชียลหรือว่าคนที่เคยทำงานบนเรือได้ตั้งข้อสงสัยเรื่องบาดแผลนะครับ
บอกว่าถ้าหากแตงโมนิดาพลัดตกขณะเรือกำลังแล่นด้วยความเร็ว
อัตราการหมุนของใบจักรจะอยู่ที่ สองพัน ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที
อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เคยทำงานบนเรือ
เพราะฉะนั้นไอ้ใบจักรเนี่ยหรือว่าใบพัดเรือเนี่ยที่หมุน สองพัน ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที
เป็นไปได้ยากที่พบบาดแผลบนศพของคุณแตงโมที่ถูกฟันเข้าที่ขา
คือลักษณะเป็นแบบฟันแผลเดียวเหมือนบาดชึกเดียว
คือถ้าระหว่างเรือแล่นแล้วไปด้วยความเร็วเนี่ย
มันต้องเป็นริ้วตามจังหวะหมุนของใบจักร
มีคนที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับในโซเชียล
ก็เลยสันนิษฐานว่าจากบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณแตงโมน่าจะพลัดตกเรือตอนเรือจอดลอยหรือเปล่า
แล้วมันเกิดอะไรคุณแตงโมถึงตกลงไปตกลงไปอยู่ในน้ำ
แล้วถ้าไปโยงกับที่คุณชัดชัยตั้งข้อสังเกต
ถ้าคุณแตงโมเกิดอะไรขึ้นตอนที่เรือจอด
แล้วต้องกระโดดแล้วตกลงไปในน้ำแล้วไปเกาะท้ายเรืออยู่
เพราะว่ากลัวที่จะตกน้ำแต่ถูกใบพัดฟันไปฉึกหนึ่ง
จนพยุงตัวไม่ได้เนี่ยเออมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
ค่ะมีอีกหนึ่งข้อความอีกหนึ่งบุคคลที่เขาบอกว่า
คันก่อเหตุเนี่ยครับคือมีคนมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์นาทีที่คุณตังโมตกจากเรือที่ด้านหน้าท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตอนสี่ทุ่มนะคะ ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะที่ชุมชนวัดปากน้ำชุมชนมัสยิดริยาดิสสุนันซึ่งอยู่ใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งได้คุยกับชาวบ้านในชุมชน ครับ
เขาบอกว่าอะไหนคนไหนที่บอกว่าไปเห็นจังหวะที่คุณแตงโมตกเรือพอดีอะไรยังไงอยากจะขอ
ตอนนั้นเนี่ย ตอนเกิดเหตุมันค่อนข้างจะดึกแล้ว
แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็บ้านเข้าบ้านเข้าช่องกันหมดแล้ว
รู้เรื่องอีกทีนึงก็คือตอนที่เรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุ

ทีมข่าวได้เจอกับนายอำนาจกลิ่นสาลี
เป็นคนขับเรือรับจ้างเขาอาศัยอยู่แถวนั้นน่ะนะคะ
เขาบอกคือวันเกิดเหตุเขานอนอยู่ที่ท่าเรือ

วนหาอยู่เป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง
แต่มันก็ยากที่จะมองเห็นจากริมฝั่ง

โดยตลอดเวลาทุกวันที่ผ่านมาของการค้นหาคุณแตงโมเนี่ย
คุณลุงแกก็ตากแดดอยู่บนเรือคอยช่วยเหลือ
คอยอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่เหมือนกันค่ะ คือสี่ห้าทุ่มตรงนี้มีไฟส่องสว่างมากไหมครับสำหรับคุ้งน้ำตรงนี้ เออไม่ครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีมันก็เป็นไฟธรรมชาติ
คือไปแบบนี้คนนี้นี่ก็มี ทางบ้านมามันจะไปถึงเหรอ อืม ถ้าตามวิสัยทัศน์คนเรืออย่างลุงที่อยู่กับแม่น้ำเนี่ยถึงก็เห็นไหมถ้าถ้ามายืนแล้วถ้ายืนเป็นเรือแล้วโดดลงไปเนี่ยเราเห็นไหม เห็นเป็นตัว คนเลยไหม ถ้า แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจดูตั้งใจดูก็เห็นถ้าหมายถึงถ้าตั้งใจดูจริงๆเนี่ย
เพ่ง มันก็

จะจะเห็นเลยมันก็นั่นว่ะ
เพราะตู้มอาจจะตู้มกระเด็นน้ำท่ากระเด็นอย่างนี้
แต่ถ้าตกไปเฉยมันก็พูดลำบากอะครับ
ทีนี้ทีมข่าวเรายังได้วีดีโอคอลคุยกับนายออฟ

คือเขาบอกว่าเขาเห็นว่าเรือสปีดโบสต์
ลำที่คุณแตงโมนั่งมาเนี่ย

นั่งตกปลาอยู่ที่บริเวณซอยข้างมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
ตรงข้ามกับโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิต
จังหวะนั้นเห็นเรือลำสีขาวน้ำเงิน

คนบนเรือส่งเสียงหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน
พอมาถึงจุดที่บริเวณพวกของเขานั่งตกปลาอยู่เนี่ย
เห็นว่าเรือลำนั้นหักเลี้ยวอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง

เรือลำเดิมก็ขับวนกลับมาอีกสองรอบ
เรือลำนั้นก็ขับเข้ามาใกล้กับบริเวณที่ตัวเขาตกปลาอยู่กับเพื่อน

ก็ทำได้แค่ช่วยใช้ไฟส่องหาบนผิวน้ำบริเวณโดยรอบเท่านั้น
ไม่มันมันเห็นเห็นเรือ ขาวน้ำเงิน ขี่ผ่านมา ครับพี่
ขี่มาด้วยความเร็วอะครับ แล้วก็เร็วเร็วมากครับ แล้วก็มีเสียงหัวเราะ แล้วก็ หักโค้งหักโค้งเข้าไปกลางแม่น้ำอะครับ เร็วมากไหม ครับพี่ ครับผม อืม
ครับเขาขี่กลับมา ขี่กลับมาแล้วก็เขาตะโกนเรียกแต่ตอนตอนนั้นพวก
ก็ถือว่าเป็นพยานแวดล้อมนะฮะ ค่ะ
ส่วนจะอยู่ในพยานของตำรวจหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจคงไปไล่ดูต่อนะครับ